ทุกผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ให้นะฮะ
ที่นครนายกพ่อค้ากุ้งเขาขายอยู่ริมถนน

เมื่อวานนี้ที่ให้ดูกันไปหน่อยนึงนะครับ
ขายตัดราคากันถึงขั้นชกกันนะฮะชกกันริมถนนเลยนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยโอ้โหคือนี่ฮะ
จังหวะนี้เขายืนคุยกันอยู่นะสามคน

คือในคลิปเนี่ยคุยกันอยู่สักสิบนาทีกว่าได้
คุณเขียนมาสอนนะเสื้อแดงนี่ชื่อเบ้น ค่ะ
เป็นเพื่อนของอ้าวเดี๋ยวขอดูตอนแรกก่อนนะฮะ
ขอดูตอนแรกก่อนจะได้เล่าก่อนนะฮะ
อ่าเสื้อแดงเนี่ยชื่อเบ้นเสื้อเขียวเขียวอ้วนอ้วนเนี่ย
ชื่อไอซ์รูปร่างอ้วนใหญ่เนี่ยนะฮะ
ไอซ์เนี่ยขายกุ้งแล้วก็ขายพวกปลาคงปลาเค็มอะไรด้วย
อยู่ร้านก่อนจะถึงร้านของคนที่ยืนอยู่ด้านใน
คนที่ยืนอยู่ด้านในเนี่ยที่ยืนคุยกับเบนส์กับไอซ์
ชื่อภูมินะชื่อเล่นนะชื่อภูมินะฮะ
แล้วคนที่กำลังถ่ายคลิปอยู่ในคลิปนี้คลิปนี้เนี่ย
ที่เป็นคลิปที่เห็นกันตามโลกโซเชียลเนี่ย
นี่คือลูกน้องของภูมิค่ะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ฮะ
ที่นครนายกตรงริมถนนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขายืนกันอยู่สักสิบนาทีกว่าที่เขาถกเถียงกันเนี่ยนะ
ก็คือไอซ์คนตัวอ้วนใหญ่เนี่ยโทรไปบอกเบ้นเสื้อแดงบอกว่ามาช่วยหน่อย
ภูมิเนี่ย ให้ลูกน้องรวมทั้งภูมิเนี่ยมาว่าเขา
ว่ามาขายกุ้งเนี่ยกุ้งสดเนี่ยตัดราคาได้ยังไง
เขาขายมาก่อนคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
แล้วประมาณว่าเบ้นเสื้อแดงกับภูมิเนี่ยเหมือนกับเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนด้วย
เคยโพสต์เฟสต่อว่าท้าทายกันคุยกันอยู่สักพักนึงนะ
คนก็มาซื้อของซื้อของอะไรมั่งเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังตรงนี้หน่อยนะเอาเสียงตรงนี้ขึ้นหน่อย
ตอนที่เขาถกเถียงกันเนี่ยลองฟังดูนิดนึง

หนึ่งไอ้มาขายตัดราคาแล้วมา

ไปบอกดีนะ ค่ะ

แล้วสักพักหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาท้ากันไปด้วย
ท้ากันไปท้ากันมาภูมิเนี่ยเขาจะใช้คำว่าซาเวียบ่อย

แล้วทีนี้ก็ยาวเลยฮะ เขาก็ไล่ต่อยกันไปถึงนู่นอะ
ลงไปข้างทางตรงพงหญ้านะฮะ เบนซ์เสื้อแดงเนี่ย
ถูกลูกน้องของภูมิเนี่ยซัดอยู่ แล้วภูมิก็จะยืนคุมเชิงอยู่ตรงนี้
ลักษณะแบบนี้ จนเบนส์เนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีคนมาห้ามก็แยกย้ายอะไรกันไป
แต่ว่าฝ่ายของภูมิเนี่ยนะ
พ่อค้าร้านขายกุ้งที่บอกว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยมาตัดราคาเขาเนี่ย
บอกว่าหลังจากจบเหตุการณ์ตรงนี้นะมันไม่จบ
คือเดี๋ยวเขาจะดวนเดี่ยวกันอีกนะลูกน้องของภูมิกับกับเบ้นเสื้อแดงเนี่ย

แต่ภูมิเนี่ยบอกว่าหลังจากเสร็จเหตุการณ์นี้เนี่ย
เขาถูกเบนส์ก็คือผู้ชายเสื้อแดงเนี่ย
พาพวกไปรุมทำร้ายเขา ถึงขั้นปางตาย นะฮะ
แต่คำถามก็คือว่าโอ้โห คือขายของริมทางลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะตัดราคาอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย
คุณจะไปห้ามเขาตัดราคาได้ไหม
หรือคุณจะมาทะเลาะโอ้โหมันมีเรื่องกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ซาเวีย คือ หาเรื่องภูมิบอกมาซาเวียผม ดูเลยครับพี่น้อง
เอา มาตาเวียนัก เอาเอามัน กุ้งเกิ้งอะไรไม่ต้องซื้อกันแล้วฮะเมื่อวาน
แต่ปัญหาคือว่าภูมิบอกว่าหลังจากจบตรงนี้แล้วเนี่ยหลังจากแยกย้ายกันเนี่ยเบนซ์เสื้อแดงพาลูกน้องมาลุมเขา เกือบตาย ประมาณอย่างนั้นนะครับ อ่านี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับครับ อืม
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เอาคุยกับนี่ก่อน ไอซ์ฮะไอซ์ที่เป็นเจ้าของร้านขายกุ้งขายปลาเค็ม อ่าที่บอกว่าภูมิเนี่ยมาว่าเขาเลยชวนเบ้นมาคุยแต่ว่าเคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยมีเรื่องกันเนี่ย ค่ะ
ก็เหมือนกับร้านอื่นที่ขายอยู่แต่ร้านเขามีปลาเค็มด้วยนะก็ถามแม่ค้าที่ขายผลไม้อยู่แถวนั้นว่าเออพี่ผมตั้งขายตรงนี้ได้ไหม
เขาก็บอกขายได้ ซึ่งถัดจากร้านเข้าไปเนี่ย เลยขึ้นหน้าไปหน่อยนึงเนี่ย
คือร้านของภูมิหรือว่านายุทธพงศ์อายุสามสิบปีนะฮะ
เดินมาแล้วบอกว่าห้ามขายกุ้งตรงนี้จะมาขายตัดราคาไม่ได้
มีสองไซส์ มีขนาดเล็กกับขนาดกลางไซส์เล็กเนี่ยรับมากิโลกรัมละร้อยสาม
ผมก็ขายร้อยเจ็ดสิบค่ะไซส์กลางนะผมรับมากิโลกรัมละร้อยหกสิบผมขายสองร้อย
ส่วนร้านของภูมิที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยจะขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ก็แล้วแต่ภูมิ
ภูมิก็มาบอกไม่เท่าไหร่สักพักหนึ่งให้ลูกน้องเดินมาอีกบอกห้ามขายตรงนี้
ผมก็ไม่สนใจผมก็ขายต่อนะบอกเอาคนทำมาหากินต่างคนก็ต่างขาย
มายุ่งอะไรกันสุดท้ายฮะภูมิเขาทำยังไงรู้ไหมไอซ์บอกว่าภูมิเนี่ย
ให้ลูกน้องขนกระบะกุ้งเนี่ย ไปวางขายตรงหน้าร้านเขาเลย แล้วขายราคา
แบบตัดราคาเขาอีก ค่ะ เหมือนกับประมาณจะจะให้เห็นว่าเป็นยังไงรู้สึกไหมถูกตัดราคามันเป็น
ยังไงไอซ์บอกผมก็เลยโทรหาเบนส์ที่เป็นเพื่อนขอความช่วยเหลือว่าถูก
ข่มขู่ถูกทำร้ายถูกแกล้งอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยฮะมันก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นตาม

ตอนตอนเพื่อนผมเข้าไปต่อยกับเขานะครับคือคนคนคนที่ชื่อชื่อชื่อภูมิอะ
เขาหยิบมีดมาแล้วผมก็พูดว่าเฮ้ยให้เขาเขาก็เอามีดใส่ในในกล่องรังโฟมกุ้ง ผม
ก็กลัวมันจะกลับมาเอามีดไปฟันเพื่อนผม ผมก็ถือมีดออกมาก่อนคืออย่าง
อยู่กับผมแล้วกูก็ไม่ไปฟันใครเพราะเราก็กลัวใช่ไหมครับเราก็เห็น
เพื่อนเราก็เสียใจนะที่ไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนได้ แต่ในสังขารเราอะมันไม่
ไหวจริงจริงครับไม่เคยรู้เลยว่าของเขาขายราคาเท่าไหร่ เพราะว่าผมรับมา
เท่านี้ ผมก็พอใจที่ขายอะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ขายแค่กินกำไรแค่
เนี้ย คือเราอยู่ได้แล้ว เราคิดว่าโอเคกับการขายแล้ว แต่เขามากล่าวว่าผม
ขายตัดราคาเขาซึ่งผมก็ไม่รู้เลยครับว่าเขาขายโลละเท่าไหร่
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงพูดคุยกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ ใช่ค่ะคือ
ด้วยความที่ว่าเราเห็นร้านขายของริมทางที่ขายของในลักษณะเดียวกันแล้วก็มี
หลายร้านต่อต่อต่อต่อต่อต่อกันเนี่ยเราเห็นบ่อยดังนั้นเรื่องของการกำหนดราคามันควรจะยังไง
ดีคะเคยสงสัยเหมือนกันแล้วเราจะซื้อร้านไหนดีนึกออกไหมเพราะมันก็สินค้าคล้าย
ใช่ มันจอดไม่ทันแล้วอะอ้าวเลยมาก็ได้ร้านนี้นี่แหละอ่าแต่ว่าอันเนี้ยเขาอยู่ จอดหน้าร้านนี้พอดี
ติดกันแล้วเขาเริ่มมีเรื่องกันใช่ไหม อ๋อแล้วราคาเราคุยกันดีไหม
เราขายร้านติดกันไงแล้วสินค้าก็คล้ายกันไง
ว่าเออเราขายเท่านี้นะประมาณนี้นะแล้วเอาเอาดวงแล้วกันว่าใครจะขายได้เยอะกว่ากัน
คืนนี้เขาก็คงจะไม่รู้เขาคุยกันยังไงอีท่าไหนเนี่ยฮะ
สุดท้ายเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เนี่ยนะ ทุกผู้ชมครับ
ทางฝั่งของเบนส์เบนส์เสื้อแดงเบนส์นี่ไม่ใช่คนขายเลยนะฮะ
เป็นเพื่อนของไอซ์ที่มาตั้งขายนะเบนส์เนี่ยวันนี้เราก็ไปคุยด้วยนี่ฮะ
คุณกิติศักดิ์ไปเจอมาติไปเจอเบนส์มาเบนส์บอกดูนี่
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ไอซ์เนี่ยโทรมาหาผม
บอกถูกภูมิเนี่ยพ่อค้ากุ้งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไล่ไม่ให้ขายกุ้ง
ผมก็สงสารเพื่อนเพราะเพื่อนผมเป็นคนไม่สู้คน อ่า ค่ะ
รูปร่างใหญ่อ้วนร่างกายไม่แข็งแรงอ่า

ไอซ์เขาบอกเป็นมีดของภูมิอะ
มาขู่ตอนมาคุยกันก็เลยพอเขาชกกันก็เลยเอามีดมาคว้าไว้ก่อน
กลัวจะไปทำร้ายกันเบนส์บอกว่าคุยไปคุยมาเนี่ย
มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องทีแรกทำท่าเหมือนจะจบแล้วนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเบนส์ยอมรับว่าสงสารแล้วก็เจ็บใจแทนเพื่อน
ก็เลยไปชกอีกฝ่ายหนึ่งก่อนแล้วก็ถูกอีกฝ่ายชกกลับ
แล้วลูกน้องของฝ่ายนั้นก็คือฝ่ายของภูมิเนี่ย
ก็มารุมผมใช้ก้อนหินด้วยใช้ไม้ฟาดด้วย
คิ้วเนี่ยผมแตกเลยตอนที่เข้าไปในพงหญ้าข้างทางอะ
เขาบอกโดนทั้งก้อนหินโดนทั้งไม้ผมก็พยายามสู้
แต่ว่าไอซ์เพื่อนผมเนี่ยเขาเข้ามาช่วยไม่ได้หรอก
เพราะเขาไม่แข็งแรง สู้กันสักพักหนึ่งก็แยกย้ายกัน
จากนั้นเนี่ยเบนส์ยอมรับครับพอจบเรื่องตรงนี้แล้ว
จบจากในคลิปนะเขาพาพวกไปอีกสองคน
ไปหาภูมิไปเอาคืนเพราะแค้นที่ถูกรุมตีจนคิ้วแตก
จนเจ็บตัว ตอนที่มาถึงเนี่ยภูมิกับลูกน้องเนี่ยวิ่งหนี
เขากับพวกก็วิ่งตามไล่ตามภูมิทันนะแล้วเขาบอกเขาใช้เม
ไม้เบสบอลเนี่ยตีใส่ภูมิไปหลายครั้ง จนในภูมิเนี่ยบอกว่ายอมแล้วยอมแล้ว
เขาก็เลยพากันกลับเบนส์บอกกับเรานะครับบอกว่าเขายืนยันว่าที่ไปเอาคืนเนี่ย
ไม่ได้กะตีให้ตาย นะไม่ได้ว่าจะชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำเหมือนกับที่อีกฝั่งหนึ่งพูดด้วย
เพราะอีกฝั่งหนึ่งบอกว่านอกจากจะถูกตีแล้วจะเนี่ยชิงสร้อยอะไรนี้ด้วยนะครับ
ยอมรับว่าเขาผิดผิดหนึ่งก็คือจุดแรกเลยที่ริมถนนอะ
เป็นฝ่ายไปชกภูมิก่อนนะแล้วก็ตามมาเอาเรื่องคืนอีก
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันแต่มันจบไปแล้ว
อันนี้เป็นเพราะเขาเจ็บแค้นแทนเพื่อนจริง
ผมผิดจริงที่ผมไปเปิดเขาก่อนผมตัวเล็กกว่าเขาทั้งสองคนเลยนะ
แต่ใจผมมันทนไม่ได้ที่แบบว่าเพื่อนโดนรังแก่
ผมรู้แล้วแหละผมเปิดไปผมผมเป็นรองอยู่แล้วเพราะทางเนี้ย
มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไอ้ไอ้อะมันมันอ้วนขามันเดินขามันยังเป็นแผลเต็มเลยพี่
มันเป็นเหมือนเป็นโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ยมันเดินไม่ไหวถ้ามันเหวี่ยงไปมันล้มมันก็แบบแขนหักแล้ว
แต่คลิปจะมีแต่เฉพาะหน้าร้านเขาจะไม่มีช่วงที่ตอนเขามากวนไอ้ไอซ์สามสี่รอบ
ผมก็เลยดูกลายเป็นคนแบบไม่ดีในสังคมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ไปคุยว่าทำไมต้องไล่เพื่อนผม ไล่เพื่อนผมอะไรประมาณเนี้ย
พยายามชิงทรัพย์อะเห็นว่าทองเขาขาด ทองก็ไม่ได้ขาดนะพี่
แล้วผมชีวิตผมขายพระเครื่องทองคำด้วย
แล้วผมไม่จำเป็นต้องไปชิงทรัพย์ใครพี่เพราะทุกวันนี้ก็พอมีกินมีใช้ครับ

นี่ฝั่งของเบนส์กับไอซ์

ซาเวียคืออย่ามาหาเรื่องอย่ามาก่อกวน

อ่าก็ที่ถามถามมาเขาบอกเป็นภาษาในเรือนจำนะ
อย่ามาซาเวียเอาคุยกับภูมิหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือวันนี้เนี่ยอันนี้เราไปคุยกับทางแม่ค้าก่อนนะ
แม่ค้าเนี่ยที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คือจุดเกิดเหตุตรงนี้ฮะจะมีร้านที่ตั้งขายของอยู่สักสิบร้านได้นะครับ
ผลไม้ก็มีปลาแดดเดียวก็มีนะฮะ
ได้คุยกับผู้ขายคนหนึ่งนะผู้ค้าคนหนึ่งเขาบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย ทางฝั่งของภูมิเนี่ยนะ
ภูมิจะมาขายเจ้าเดียวขายกุ้งราคาแบบนี้อยู่คนเดียวเนี่ย
มองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะลูกค้าจะเลือกซื้อของใครมันก็แล้วแต่ลูกค้า
จะถูกใจราคาไหนสภาพกุ้งของใครแบบไหนอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้ภูมิเนี่ยก็เคยขายผลไม้เหมือนกับผู้ค้าคนอื่น
ผู้ค้าคนอื่นไม่เห็นไปเคยว่าเลย ไม่เคยไปบอกภูมิเลยว่าอย่าขายผลไม้นะ
ต้องขายผลไม้ราคาเท่านั้นเท่านี้ไม่เห็นมีใครไปว่าไปเตือนเลยนะฮะ
สุดท้ายเมื่อวานนี้พอภูมิไปเตือนเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องจนได้แล้วที่สำคัญนะฮะ
กลุ่มผู้ค้าบอกทีนี้ ซวยยกแผงครับคุณเขียนมาสอน
เพราะว่ากรมทางหลวงเนี่ยเห็นคลิปเลยทราบเรื่องเลย
ใช่ไหม ตีกันขนาดนี้เป็นข่าวขนาดนี้คุณมาขายของริมทางได้ยังไง
มันต้องมีเว้นระยะใช่ไหมใช่

สองถ้าจะขายเนี่ยมันต้องห่างจากทางหลวงเส้นไหลทางเข้าไปกี่เมตรกี่เมตร
เขามีข้อกำหนดไง ผู้ค้าผู้ค้าบอกซวยแล้ววันนี้ ซวยเลยฮะห้ามขายแล้วฮะตอนนี้ ซวยกันหมดเลยตอนนี้ พ่อค้ากุ้งเสื้อดำมาสายไอ้พ่อค้ากุ้งอ้วนมาแต่เช้า ก็คือก็ห่างกันอยู่นะแต่ทีนี้ว่าพอพ่อค้ากุ้งเสื้อดำมาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตะโกนโหกเวกว่าเฮ้ยมึงจอดตรงนี้ไม่ได้ ที่กูขายอยู่มึงไปขายที่อื่นห้ามขายตรงนี้
เสร็จแล้วมันก็กลับร้านมัน แล้วมันก็ให้ลูกน้องมันเดินมา มาไล่อีก
ก็ไม่รู้ไม่ได้ยินนะว่ามันไล่อะไรกัน ก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย
มากจะจะเป็นแต่พ่อค้ากุ้งเสื้อดำเดินมาไล่เขา
เมื่อวานก็เออเตือนเขาแล้วนะว่าใจเย็นค่อยคุยกัน
ต่างคนต่างทำมาหากินไปอย่ามีเรื่องกันเลยเดี๋ยวจะโดนไล่เดี๋ยวจะไม่ได้ขายกันหมด
ก็ยังไม่หยุด สุดท้ายแม่ค้าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ต้องเดือดร้อนโดนตำรวจไล่โดนกรมทางหลวงไล่ไม่ให้ขาย
นี่ นี่คนนี้แหละฟิลขาดที่สุดแล้ว โอ้โห นี่ไง
คือซวยหมดแล้วนะฮะคือท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเลยบอกพี่ติไปคุยกับภูมิหรือเปล่า
ภูมิซาเวียคุยฮะเดี๋ยวดูคลิปตอนต้นหน่อย
ให้ฟังเสียงภูมิซาเวียสักหน่อยหนึ่งนะฮะวันนี้ไปคุยกันทั้งภูมิแล้วก็ลูกน้องนะครับ
นี่คือภูมินะฮะ อ่านี่ฮะ คือช่วงของคลิปที่มีการต่อล้อต่อเถียงกับ

นี่ฮะสาเวียเหรอ สาเวีย
เรื่องเหรอเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับเรา

แล้วก็นี่ฮะมีลูกน้องของ

ชมครับ ภูมิบอกว่า

ขายกุ้งขายกุ้งได้สองสาม

รับมา๑๕๐ผมขาย๒๐๐

รับมาร้อยแปดสิบขายสองร้อยสี่สิบกุ้งกล้ามกรามรับมา
กิโลละหนึ่งร้อยขายร้อยห้าสิบกุ้ง

รับมากิโลละร้อยขายร้อยห้าสิบ
มือนกัน คือมันก็ไม่
ได้มีปัญหาอะไรค่ะจนไอซ์

หมดเลย นี่ฮะเมื่อ

หน้าก้มตาขายต่อผมก็เลย

ว่าไอซ์ไม่พอใจโทรไป

มินะ ภูมิ

ที่สพมนครนายกนะส่วนเบนส์เนี่ย ก่อนที่จะออก
จากสพเนี่ยพี่ชายของเบนส์เนี่ยพูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวเจอ
กันคือต่างฝั่งเหมือนกับไปลงบันทึกประจำวันกันที่สพ.
เมืองนครนายกแล้วก่อนจะออกจากโรงพักเนี่ยภูมิบอกว่าพี่
ชายของเบ้นบอกว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วหลังจากนั้นเบนส์
กับพวกก็มาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งเอาไม้เบสบอลมาด้วยนะ
เขากับน้องชายถูกตีไปสองสามทีแล้วถูกพยายามดึง
ร้อยคอทองคำที่คอจนตะขอหลุดด้วย ตัวของภูมิบอก
ว่าถึงขั้นเนี่ยถูกไล่ตีจนแบบตกลงไปในน้ำต้องแกล้ง
สลบนะถึงเอาตัวรอดมาได้แล้วอาศัยจังหวะที่เบนส์เผลอ
เนี่ยวิ่งหนีขึ้นรถยนต์ขับออกไปไปขอความช่วยเหลือจาก
ตำรวจส่วนเบนส์เนี่ยยังขับรถตามมาอีกจนถึงสอง
พเมืองนครนายกเลยนะ อ่านี่นะฮะอันนี้ฝั่งที่ ค่ะ

ผมน้องผมวิ่งทันแต่ผมวิ่งเข้าไปในป่าไม่ทันผมไปอยู่ในหนองน้ำ
ผมไปตกหนองน้ำมันก็ทุบเลยปั้ง สองสาม ทีอะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
แล้วไอ้เบนซ์ถ่ายคลิปแล้วพี่มันกระชากทองผม
พี่มันอะพี่ชายกระชากทองผม ทองผมเสียหาย
แล้วมันก็ตีเข้าข้างแล้วผมก็แกล้งสลบหน้าจมน้ำ
แล้วพอผมมันเผลอเหมือนผมสลบแล้วใช่ไหมผมก็วิ่ง
แล้วบอกว่าปืนยิงมาเลยยิงมันให้ตายเลย
ผมก็วิ่งไปในรถเนี่ยวิ่งเข้ารถผมเนี่ยแล้วก็ล็อกรถ
แล้วผมก็จะขับมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าที่ตำรวจ
นี่ฮะภูมิเขายืนยันว่าอีกฝั่งหนึ่งมาซาเวียเขาก่อนจริงนะครับ
ทางคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ พันตำรวจเอกธนงศักดิ์คำมาศ
ภูมิกับการสพเมืองนครนายกบอกว่าในฝั่งของภูมิเนี่ย
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะค่ะเรื่องถูกทำร้ายร่างกายนะ
หลังจากเมื่อวานนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างลงบันทึกประจำวันแต่พอถูกไปทำร้ายอีกรอบนึงเนี่ย
ภูมิมาแจ้งความเรื่องการถูกทำร้ายร่างกายเดี๋ยวรอเรื่องใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี
แล้วจะเรียกเบนส์กับพวกที่ไปไล่ทำร้ายเขาอีกรอบนึงเนี่ยมาสอบปากคำ
ส่วนทางฝั่งของเบนส์ยังไม่มีการมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนนะฮะ
อ่าแต่ถ้าฟังจากภูมิเนี่ยเหมือนกับบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปลงบันทึกประจำวันกัน อืม
คุณผู้ชมพาดหัวข่าวให้ใหม่เลยอ้วนผอมจอมซาเวีย พาดหัวข่าวให้เราใหม่เลย
เวียนะ คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าเนี่ยส่งข้อความมาเยอะ ครับ
อาชีพเดียวกันแท้ยุคนี้สมัยนี้ควรจะทำมาหากินอะ
ทะเลาะกันแบบนี้โดนดำเนินคดีทำร้ายร่างกาย

ว่าไปแอบขายของกันริมทาง ทั้งเส้นเลยใช่หมดเลยตรงนั้นโอ้